สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ
ไม่ต้องชี้ตัวเอง กลัวจำตัวเองไม่ได้ สด อ่านะครับ
ก็วันนี้เราก็จริงๆก็เราก็ออกอากาศกันอยู่ตลอดเวลา อะไรอะไรอะไรอะไรใช่
แต่หยุดไปหยุดหยุดจริงก็เสาร์อาทิตย์ไม่เจออยู่แล้ว

คุณมดดำเนี่ยนะฮะก็คือตะเวน
ตะเวนเที่ยวแบบไปทุกประเทศเลยไปทั้งฮ่องกง
คุณไปบอกเขาให้ไปแก้อะไรอะ
ใช่ไปแก้บนก็ไปเลย

เพราะฉะนั้นคนที่ดูคุณมดดำอยู่ตามบ้านเขาก็รู้เลยว่าเราทำเป็นเทปเอาไว้ ฉันก็อุตส่าห์จะเกลี่ยเกลี่ยแล้ว
มันเกลี่ยไม่ได้ไง เพราะว่า ใช่เพราะว่าดูดูอยู่เนี่ยระหว่างคุณมดดำอยู่ในรายการนู่นน่ะลงอ๋อแต่หมอช้างเทปอยู่แล้ว เห็นเลยยังอยู่
ตาแกรมนู่นไปอยู่นู่นมาเก๊าไปไหว้พระไปอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ค่อยได้ไปนะนานๆทีนะให้เขาไป มดดำเหรอมดดำไปบ่อย
จะไม่ได้ไปไหนเลย นี่เรื่องจริงพี่เหมียว โอ้โห
ไม่ได้ไปไหนเลยนะแต่มดดำมาไปบ่อยมาก ใช่ ไปทีไปใหญ่อะคุณอะ

แล้วคุณไม่ไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวเหรอปีนี้?
ไม่ได้ไปไหนเลยครับผมไม่ได้ไปไหนเลยก็อยู่ทำงานทุกวัน
ไปเที่ยวต่างประเทศก็บนเครื่องบนที่ airport เขาบอกคนเยอะมาก วุ่นวาย คนเยอะ

ใช่เราไม่ชอบ เพราะเราไม่ได้ไป
ไปเรื่องแรกวันนี้นะครับก็มีกรณีของเสียเบ้น
คือเขาไม่ได้ขับเบนท์นะครับคือเสียเบ้นคือชื่อเขาชื่อว่าเบ้นนะฮะ
เขาปฏิเสธข้อกล่าวหานะฮะก็คือกรณีที่ว่าเขาเนี่ยกลับไปยิงอดีตแฟนเก่าของแฟนเขา เสียชีวิต
นึกออกไหมฮะคือคืออย่างนี้เสียเบ้นเนี่ยมีแฟนนะฮะทีนี้ปรากฏว่าแฟนเขาเองเนี่ยก็มั่นหมายกับเสียเบ้น
ปรากฏว่าแฟนเนี่ยสุดท้ายแล้วมีปัญหาขอเลิกกับเสี่ยเบ้นกลับไปคบแฟนเก่าตัวเอง
หลังจากนั้นเสียเบ้นก็ตามไปไม่ได้ยิงแฟนตัวเองนะไปยิงผู้ชายที่เป็นแฟนเก่าของแฟนตัวเองนี่แหละเสียชีวิต

คือ มีความ คืบหน้านะครับกรณี ที่นายอภิสิทธิ์เนียมมูสิกนะฮะหรือว่าเบนซ์อายุ ยี่สิบหก ปีตายแล้ว อุกอาจมากเพราะว่า
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับไปก่อเหตุใช้อาวุธปืน เก้า มม ยิงนายปรมินทร์ทิพย์ประทุมหรือว่าเจมส์
อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับเสียชีวิตนะฮะ ขณะที่เจมส์นั้นจอดรถซื้อของนะครับที่ร้านสะดวกซื้อกับเพื่อนสาวคนสนิท
ซึ่งเป็นคู่มั่นของเบ้นแล้วก็ได้เข้ามอบตัวนะครับกับทางตำรวจที่สพเมืองสุราธานี
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ผู้หญิงรู้สึกจะชื่อน้องแอมนะฮะค่ะ แล้วไง
ล่าสุดนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับในการทำประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือ
แล้วก็สอบสวนปากคำของเบ้น นะครับซึ่งก็สอบปากคำเบ้นก็เรียกว่าให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นี่เหรอ
โดยอ้างว่าวันเวลาที่เกิดเหตุนะฮะ ตนเองนั้นนอนอยู่ที่บ้านพักที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตัวเมืองสุราษฎร์ธานี ค่ะ
ซึ่งห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร หลังเกิดเหตุทราบว่าตนเองเป็นผู้ต้องสงสัยมีพยานไหม
จึงได้หลบหนีออกจากบ้านพักไปนะครับส่วนสาเหตุที่มามอบตัวนั้นเนื่องจากมีการออกหมายจับ
และทราบว่าหลังเกิดเหตุคู่มั่นของตนเองนั้นถูกโจมตีอย่างหนักในโซเชียลครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนทำให้คู่มั่นนั้นมีอาการเครียดเป็นอย่างมาก
จึงได้ตัดสินใจนะฮะติดต่อบีดาเพื่อนำตัวเขาเองนั้นมามอบตัวแล้วก็ต่อสู้คดี
ภายหลังการสอบสวนปากคำเรียบร้อยเสร็จนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวนายอภิษฎหรือว่าเบนซ์เนี่ยนะครับ
ไปตรวจค้นที่บ้านพักเลขที่ สี่สิบ หมู่ แปด ตำบลท่าอุแท จังหวัดสุราษฎร์ธานี ของนางจันทราเนียมูสิกนะฮะ
ซึ่งเป็นแม่ของเบ้นเนี่ยแหละครับแต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายหรืออาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับคุณผู้ชม
ทางด้านพันตรวจเอกสิริชัยสุขศาสตร์นะครับท่านเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีท่านเปิดเผยนะครับว่า
เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้ซึ่งเราเนี่ยก็ทำตามไปขั้นตอนทำตามขั้นตอนกระบวนการทุกอย่างนะครับ
และในการสอบปากคำผู้ต้องหาก็มีทนายความเนี่ยเดินทางมาร่วมรับฟังด้วย
หลังจากนี้นะครับจะมีการนำตัวไปขออำนาจศาลนะครับฝากขังที่เรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีโดยไม่ได้รับการ รับรับตัวกลับไป ประกันตัวเหรอ เอา
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน มีการคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลนะครับ
จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบว่าในวันเกิดเหตุรถยนต์อเนกประสงค์ยี่ห้อฟอร์ด
ที่นายปรมินผู้ตายขับไปจอดหน้าร้านสะดวกซื้อก่อนถูกยิงนั้นมีผู้โดยสารมาด้วยหนึ่งคนนะครับ
ก็คือนางสาวอโนไทยวรกุล ซึ่งเป็นคู่มั่นของนายอภิสุทธิ์ผู้ต้องหาหรือเบนซ์เนี่ยแหละครับ
ซึ่งหลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนได้เชิญตัวมาสอบปากคำโดยอ้างว่า
ไม่อยู่ในสภาวะที่ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนได้และยังไม่ได้เข้าให้ปากคำในที่สุด
จนล่าสุดครับพนักงานสอบสวนนั้นได้ออกหมายเรียกพยานนะครับให้มาพบพนักงานสอบสวนในวันนี้นะครับ
แต่ปรากฏว่าแอ๋มหรือว่านางสาวอโนไทยนั้นได้แจ้งขอเลื่อนการให้ปากคำออกไปอีกครั้งหนึ่ง
โดยอ้างว่าตนเองนั้นยังไม่พร้อมและจะมาพบกับพนักงานสอบสวนในวันที่เจ็ดมกราคมนี้ต่อไปนะครับ
คืออยู่ในที่เกิดเหตุด้วย อยู่ในที่เกิดเหตุ

แล้วไปกับผู้ชายคนผู้ชายคน
ผู้ชายคนนี้คนที่ตายเนี่ยเป็นแฟนเก่าเขา
แต่เท่าที่ทราบมาหรือจากจากข่าวที่เขาลงกันแล้วกันนะ
ยังไม่ได้ทราบเอาจากจากข่าวที่เขาลงกันเนี่ย
ก็คือแอ๋มเนี่ยเมื่อก่อนคบอยู่กับผู้เสียชีวิตก็คือเจมส์ นะฮะ ค่ะ
ร่วมทุนกันเปิดร้านเป็นเหมือนกับร้านเป็นโชว์รูมทำพวกแต่งรถหรืออะไรสักอย่างนะ

พอหลังจากนั้นที่เขาพูดกันก็คือ
หลังจากนั้นแอ๋มก็เหมือนกับไปมั่นกับเบนท์
แล้วก็ทะเลาะกันหรือมีปัญหาอะไรกันก็ไม่รู้นะ

เออเลิกออกมาแล้วกลับมาหาแฟนเก่าตัวเองก็คือเจมส์ อืมอ๋อ

หลังจากนั้นเนี่ยก็คือทางฝั่งของเบ้นเนี่ยก็ตามมา
แต่ว่าอันนี้เราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริง

แต่ว่าในมุมกลับกันเนี่ยทางเบ้นเองเนี่ยเขาก็ออกมานะฮะ
บอกว่าตัวเขาเองไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ

ก็นี่ไงแต่ในกรณีกลับกันเนี่ยคือตำรวจเขาก็บอกเลยว่าแอ๋มอะ

เพิ่งเกิดเมื่อเช้านะหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยกล้องวงจรปิดเยอะมาก อืม โอ้
ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง
เป็นย่านย่านการค้าน่าจะมีกล้องวงจรปิด

จะเป็นไปตามที่ ข่าวออกมาหรือเปล่า
หรือจะเป็นไปตามที่เสียเบ้นเขาบอกมาว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
เขาอยู่ที่บ้านเขาบอกไม่ได้ไปก่อเหตุ

แล้วตอนนี้เขาเลยกลับมามอบตัว
อันนี้ต้องฝากหนุ่มช่วยไปหาความจริงแล้ว

โอ้โหก็ดูเยอะอยู่นะ
เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะบอกว่าเขา ไม่ได้ยิงไง ไม่ได้ยิง
แต่ว่าก็เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมาย
ใช่เพราะถ้ามีพยานอยู่ที่บ้านเวลาเรียงกันเป๊ะ
มีพยานอยู่ก็ไม่น่าจะไม่น่าจะแบ่งร่างมายิงเขาได้หรอกนะคะ
ตอนนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วเราอ่านข่าวนี้กันไป

ทีแรกก็เหมือนกับว่า อุประเทศใหญ่โตอย่างเงี้ยโอ้ย

แล้วก็แล้วก็เพิ่มเหมือนกับว่าเก่งอะน่าจะ

เป็นสีแดง เลย อะทั้ง ทวีปเลยอะคือ ยาก ดักยาก
ก็คือประเทศนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะก็

สถานการณ์ไฟป่ายังคงวิกฤตและไม่สามารถควบคุมได้
ไฟได้กระจายตัวกลุ่มใหญ่และกลุ่มเล็กทั่วตะวันออกเฉียงใต้
ของประเทศแถบรัฐวิคตอเรียและนิวซาวท์เวล
ภาพความสูญเสียเนี่ยนะคะรุนแรงมากทั้งทรัพย์สินของมนุษย์และชีวิตสัตว์ป่า

จนติดเทรนด์โลกซึ่งรุนแรงข้ามปี
ตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วเลยค่ะคิดดูดีกี่ปีเนี่ย

เกือบครึ่งปีแล้วนะ ยังแก้ไม่ได้

เผาทำลายพื้นที่มากกว่า สิบหก ล้านเอเคอร์

และคราบชีวิตประชาชนไปแล้ว

อันนี้ตามที่ยังที่ที่พบนะฮะ

โดยโคอาล่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่

ว่ามันเคลื่อนไหวช้ามันเป็นสัตว์ที่ช้า

จะไปจับอะไรมันบางทีมันสักพักนึงเหมือนจะรู้ว่ามีใครไปจับมัน
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่งั้นไฟกว่ามันจะรู้ว่ามันอยู่ในกองไฟเนี่ย
คือบางทีมันก็ตายไปเลยตายไปแล้วอะ
นายดีเตอร์โฮซูลิศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยซิดนีย์
เปิดเผยว่าสัตว์อย่างแมลงซึ่งมีบทบาทสำคัญในระบบนิ
นั้นกำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากโดยปราศจากความช่วยเหลือใด

คือมันตัวมันเล็กอะมองไม่ เห็นจะไปช่วยแมลงได้ยังไงฮะ น่า สงสารนะ
หลังจากจบทุกสิ่งประชากรแมลงและสิ่งที่พวกมันทำให้กับเรานั้น

แมลงนั้นเป็นใช่เป็นสัตว์ที่สำคัญในระบบนิเวศมากด้วยนะฮะ
คือเนื่องจากสัตว์ป่านั้นต้องใช้เวลาหลายปี
อาจจะมากถึงสิบปีหรือว่ามากกว่านี้
กว่าจะฟื้นตัวจากปรากฏการณ์เช่นนี้
และไฟป่าเนี่ยขณะที่ออสเตรเลียไม่เคยประสบมาก่อนในประวัติศาสตร์
ไม่ช่วยให้การฟื้นตัวเป็นไปอย่างราบรื่น
นิเวศวิทยามีความเชื่อมั่นน้อยเต็มทีว่า
ประชากรสัตว์ป่าโดยเฉพาะ หนึ่งพัน สายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์นั้นจะฟื้นตัวได้
หมายความว่าจะมีสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปในการไฟ ไหม้ครั้ง นี้ค่ะ งานนี้
สก๊อตเมอริสันนายกรัฐมนตรีของประเทศออสเตรียกล่าวว่า
จะจัดการกับวิกฤตไฟป่าที่เกิดขึ้นในสี่รัฐหลัก
ด้วยการส่งหน่วยปกป้องผืนป่ากว่า สามพัน คน

ขณะที่หน่วยทหารเรือจะคอยประจำการตามชายฝั่ง
เพื่ออำนวยความสะดวกในการอบพยพประชาชน
รัฐบาลตั้งงบพิเศษไว้ สองพัน ล้านดอลลาร์
ออสเตรเลียหรือราว หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทสำหรับระยะเวลา สอง ปี

ขณะนี้มีรายงานแล้วนะคะว่าฝนตก

ว่าไฟป่านั้นจะยังคงลุกลามต่ออีกหลายเดือน
เปญออนไลน์ซึ่งก็คนทั่วโลกก็ช่วยกันแล้วนะฮะ

ในระยะเวลาเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมง
ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ระหว่างเก้าโมงถึงห้าโมงเย็น
คุณหนุ่มมีข่าวอะไรพิเศษไหม เรื่องเรื่องเนี้ย ฮะ

เขาก็มีรั้วที่กั้นใช่ไหม
ระหว่างไอ้ที่ที่เป็นพื้นที่พื้นที่ทำกินของคนอะ

เป็นจิงโจ้ย่างฉันดูฉันก็เอ๊ะรูปอะไรตก

อืมอย่างพี่เมียบอกอะค่ะอาจจะมีศูนย์พัน

มีไหม สล็อตไม่ในที่นี่ไม่มีนะ ไม่มีเหรอเออแล้วไป

แล้วมันก็มานอนแบบว่าเดินกว่าจะมาถึงที่ที่บางตัวคือส่วนมากไม่รอด
ไอ้ที่อยู่ไกลจากไฟหน่อยก็จะน้องงุ่มงามงุ่มงามมันก็
เดินมาหาคนเลยขอน้ำกินเลยเนี่ยที่คุณเห็น อืม

ฟังแล้วรู้สึกสัตว์มันดูแลตัวเองไม่ได้
ใช่มันไม่รู้เธอมัน

เป็นโรคจิตใช่ไหม เมื่อกี้ก็โรคมนุษย์
คือธรรมชาติกับ ธรรมชาติกับสัตว์เนี่ยมันก็อันนี้ไม่ใช่สัตว์อันนี้เป็นคน

อันนี้นะมนุษย์ก็ต้องลดแรงเสียดทานลงบ้างนะคะ
เขาบอกว่าข่าวนี้เนี่ยนะคะก็มีหนุ่มโรคจิตนะคะก็นั่นแหละค่ะมีของลับนะคะโผล่มา
แล้วก็เอามาลวนลามสาวบนรถไฟฟ้านะคะ

โพสต์ภาพเหตุการณ์ขณะที่ขึ้นรถไฟฟ้านะคะ แล้วก็พบชายโรคจิตเนี่ย
ก็นั่นแหละค่ะดึงของลับออกมานะคะ
หญิงสาวรายนี้ก็พยายามจะเดินออกห่างแต่เขาก็พยายามขยับตามนะ
ว่ากันไปแล้วก็พยายาม
แต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะเขาก็เลยไปบอกว่า
เดินไปบอกรปภนะไม่ไม่ใช่ว่าอายแล้วก็แบบ อะไรเงี้ย อ่า

แต่รอปภบอกว่า ให้ไปแจ้งกับประชาสัมพันธ์ด้านล่างสถานี
รปภไม่ไม่บอกให้ไปแจ้งให้ไปที่อื่นนะคะ
อ๋อรอพอที่คอยเป่านกหวีดให้เรายืนล้ำเส้น
น้องอีฟก็เลยบอกว่าเอ๊ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ตัวเองเนี่ยนะคะก็ใช้บริการรถไฟฟ้าสถานีอโศกนะ
จะไปลงที่ชิดลมเพื่อไปทำงานก็พบชายโรคจิตนะ
อายุประมาณสามสิบปีค่ะ ก็พยายามที่กระทำการอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเขาก็ ไล่ถ่ายรูปไป
ไล่ถ่ายลูกไปน้องก็ไม่กลัวนะน้องก็ไม่กลัวใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนางก็เลยบอกว่าจะต้องเอาเรื่อง
ก็เลยไปบอกรปภนะคะอย่างที่บอกรปภก็บอกให้ไปแจ้งกับประชาสัมพันธ์
ทุกคนก็ช่วยเหลือกันตรงนี้แล้วก็โรคจิตลายนี้เนี่ย
ถามว่าทำมากี่ครั้งแล้วเขาบอกทำมาหลายครั้งแล้ว

ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ทำหมายถึงว่าติดต่อไปเป็นการเรียบร้อย
ก็จะเป็นการแก้ปัญหาได้หากไม่ได้รับความสะดวกนะคะ
ก็สามารถที่จะ แจ้งแอดมินได้โดยผู้โดยสารท่านไหนนะ
พบเหตุการณ์แบบนี้ก็รบกวนถ่ายคลิปต้องถ่ายคลิปนะคะ
เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันแล้วก็พยายามจดจำเวลา
สถานที่เกิดเหตุแล้วก็แจ้งนายสถานีให้ช่วยทันที
อันนี้คือปล่อยตัวไปหมายถึงไม่มีใครมาจับให้ใช่ไหม

มีอะไรแข็งมาแบบมาดันเรา
ตอนแรกก็คือด้วยความที่ขบวนมันแน่นมากค่ะ
เราก็คิดว่ามันเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นของที่แบบเขาสะพายไว้ด้านหน้า

เพราะว่าแบบเราไม่ชอบให้ใครมาเบียดขนาดนั้น
พอเราถอยเขาก็ถอยตาม
แล้วเหมือนจังหวะที่เรารู้สึกว่าแบบมันดูแปลกอะ
เราก็เลยถอยออกแบบถอยออกเยอะค่ะ
พอเราถอยออกเยอะเขาก็เอ็นมาหาเราแบบเอ็นน่าเกลียดอะค่ะ

เราก็เลยก้มลงเหมือนแบบคือเราจะด่าแล้วแหละจริงแล้วอะค่ะเราก็
พอก้มลงไปเราก็เลยเห็นว่าเขาเอาอวัยวะเพศเขา
คือมันออกมาแบบนอกกางเกงเลยค่ะแบบมาดันเราอยู่
เราก็เลยเหมือนแบบด่าออกไปค่ะ

เป็นประเด็นแล้วก็เขาก็เป็น

คือเขาต้องถ่ายให้เห็นเกี้ยวเลยเหรอ?
ถึงจะเอาไปเป็นหลักฐานได้

จริงต้องจำทุกอย่างให้ได้นะ

ฉันอ่านนี่แหละอ่านในไทยรัฐนี่แหละ สองสาม มีความมีความ

คนโทรถามวุ่นลั่นอยากบ้าก็กินเข้าไป เออมัน

จนสุดท้ายแล้วแพทย์แล้วก็เพจดังจะ
การรับประทานโรตีสดนั้นเป็นอันตรายนะครับ
เพราะอาจมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ด้วย
เนื่องจากยังไม่ผ่านความร้อน

อาจารยิ่งศักดิ์นะครับพ่อครัวชื่อดังได้ทวีตข้อความนะฮะได้ทวิตข้อความนะครับ
ล่ะอย่ากินเลยของไม่สุกอย่างโรตีสด

นี่นะลองฟังดิใช่ไหมอันนี้ป่ะ มีเสียงไหม
กินเข้าไป นะเรื่องการรับประทานแป้งโรตีดิบ
ฉันไม่อยากยุ่ง แล้วก็เนี่ยรับโทรศัพท์ทั้งวัน
กินได้จริงไหมกินได้จริงไหมอยากจะบ้ากินก็กินเข้าไป
วิธีการทำแป้งโรตีก็ต้องผสมแป้ง แล้วก็ต้องพักแป้งนานมากหลายชั่วโมงกว่าแป้งมันเนี่ยมันจะคลายตัว
ใครจะรับรองว่ามันไม่มีเชื้อแบคทีเรียหรืออะไรเข้าไปปะปน
กินเข้าไปเสร็จแล้วขี้แตกขี้แตนนะจะบอกให้
และที่สำคัญนะมันนิ่มมันเหนียวเหนียว
แล้วยังจะไปใส่นมทาเนย
ขอโทษนะ ซื้อไปให้ย่าให้ยายกินเถอะ
แล้วขอโทษวันรุ่งขึ้นติดคอตายอะ
ก็ไปทำศพกันแล้วกันนะคะ นี่ อาจารย์ครับ ลูก อาจารย์ดูโมโห
ผมไม่เจออาจารย์นานมาก อาจารย์ดู อยู่หน้าอาจารย์โหดขึ้นมากนะอาจารย์ไม่โมโหนะ
หน้าอาจารย์โหดขึ้นมากเลยผมคิดถึงอาจารยิ่งศักดิ์มากนะ
อาจารย์ดูแบบหงุดหงิดเนี่ยหงุดหงิด โกรธเบอร์ใหญ่มากเลยอะ
อาจารย์นะอาจารย์ต้องไปหาหมอแบบพี่ม้าเขาบ้าง
จะไปยุ่งหน้าเขาเขาชอบธรรมชาติเขาชอบธรรมชาติ
แล้วคุณจะบอกพี่ม้าหน้าไม่ธรรมชาติเหรอ?

แต่อาจารย์เขาอยู่หน้าเตาเขาบอกแล้วเขาฉันอยู่กับความร้อน
อยู่ความร้อน ไปทำฉีดซิลิโคนไม่ได้เดี๋ยวละลาย จะไปทำได้ยังไง

เดี๋ยวละลายหมดใครจะฉีดก็ฉีดไปกูไม่ฉีด
ฉันธรรมชาติจะต้องผัดข้าวหน้าเตา
ดึงได้อาจารย์เข็มไม่ละลาย
กลัวไหมกลัวอะไรนะได้ขาด

เนี่ยนะครับก็คือสรุปแล้ว

มันไม่ต้องกินอยู่แล้วป่ะ อืม เออมัน อ่า

แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้ไม่ใช่คือบางทีเด็กไม่รู้ไงห่วงเด็กมากกว่านะเดี๋ยวเด็กไปทำตาม เนาะ เออ แล้วมัน ดูสิมันพอกับหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เมื่อกี้ หนุ่ม แต่ไม่ น่าเชื่อว่ามันกลาย ค่ะ

ของจ่ายพิชิตนะฮะดราม่าอดีตเขาก็ออกมาบอก
เนี่ยเขาบอกว่าแม่ค้าโรตีถ้าลุงปรึกษาบอกว่าหลังๆเขาเจออะไรแปลก
คือมีเด็กมาขอซื้อแป้งโรตีแบบดิบเนี่ยนะฮะ
ไอ้แบบที่กลมแล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
เอามานวดเป็นแผ่นบางแล้วก็ก่อนเอาไปทอดเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าไม่ต้องทอดอ่าไม่ต้องโดนความร้อนอะไรทั้งนั้น

ราดนมข้นหวานเลยแล้วเด็กก็กินดิบทั้งแบบนั้นเลย
แม่ค้าที่หาคลิปที่ว่าส่งมาให้ดูด้วยนะฮะ
เขาบอกอย่างนั้น ดู แล้วก็อึ้งเหมือนกันจ่าบอก อึ้งเลย
เด็กไทยเนี่ยสมัยนี้เนี่ย กินโรตีดิบๆจริง ๆ ด้วย

ปกติเอาไปทอดจนได้โรตีหอมให้กินกัน
แต่ถ้ากินดิบไม่ได้เพราะไข่ไก่ไม่ใช่ไข่ไก่ที่กินแบบดิบ

ควรกินสุกไม่ควรกินดิบอย่าทำตามกระแส

ย่อยยากเป็นสาเหตุทำให้ท้องอืด

อุจจาระท้องล่วงและอาหารเป็นพิษ

ถ้าเอาไปอบเนี่ยมันก็เหมือนจะได้เป็นไอ้พัฟอะ

เราเคยชิมที่แป้งทำคุกกี้อะไร

เดี๋ยวช่วงหน้าตอนนี้ก็ร้อนแรงทั้งโลกเลย
เรื่องกับสหรัฐกับกับอิราณ
สังหารนะฮะ

คนสำคัญซึ่งเป็นในพลมือปราบแหละ

เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ
ข่าวเรื่องที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์

ทำในสนามบินอีรักษ์

ให้รัฐบาลตัวเองขับไล่ทหารอเมริกัน

นายออกจากประเทศหลังจากสหรัฐใช้โดรนโจมตี

ผู้นำระดับสูงของอิราณ

ได้ผ่านยัตติให้รัฐบาลยกเลิกข้อตกลง

ที่ตั้งกองกำลังความมั่นคงในอีรักษ์

ใช้น่านฟ้าน่านน้ำและแผ่นดินของอีรัก

รับไม่ได้ อันนี้ทางสภาผู้แทนเขาพูดมาอย่างนี้

คือพิธีเคลื่อนศพ เป็นขบวนศพของนายพลคาเซม สุเลมานี
อิหร่านสิทำไมอิรักล่ะใช่ไหมก่อนที่จะเดิน

ชาวอีรักษ์เองก็ร่วมเดินขบวนไว้อะไรด้วย
ทางกลุ่มสมาชิกรัฐสภาออกมาเรียกร้องให้ชาวอิราณนั้น

บริจาคเงินคนละหนึ่งดอลลาร์

จะได้เงินประมาณ แปดสิบ ล้านดอลลาร์
ประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
สำหรับค่าหัวในการสังหารโดนัลด์ทรัมป์ไปกันใหญ่แล้วนะฮะ
ส่วนด้านเกาหลีเหนือก็เป็นพันธมิตรกับอิราณเนี่ย
ก็ประกาศว่าออกจากข้อตกลงนิวเคลียร์กับสหรัฐและสิงคโปร์เรียบร้อยแล้ว
หมายความว่าก็จะผลิต
หรือว่าสารต่อในการผลิตระเบิดนิวเคลียร์ต่อไป
ทั้งนี้สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าในหวังอี้รั
มนตรีเอ่อมนตรีมนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีน
เพราะการกระทำของสหรัฐนั้นขัดกับพื้นฐานของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อีกทั้งทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางตึงเครียดและวุ่นวายเพิ่มขึ้น ขณะ
โดยไม่มีการประกาศล่วงหน้า และก็ขู่เพิ่มว่าจะเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรอิรัก
ถ้าหากว่าขับกองทัพสหรัฐออกจากประเทศนั้นและจะไม่ถอนกำลังออกจากอิรักด้วย
จนกว่าจะได้ค่าเสียหาย กรณีที่ฐานทัพอากาศถูกโจมตีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่สหรัฐอ้างว่าต้องต้องสังหาร
นายอันเดรบาบิชนายกรัฐมนตรีประเทศเช็กเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยว่ายุโรปจำเป็นต้องร่วมป้องกันการยกระดับของสถานการณ์ครั้งนี้
เพื่อไม่ให้บานปลายจนไม่สามารถจะเจรจากันได้
ตอนนี้คือพูดเหมือนถึงว่าคนที่ที่เขาทำข่าวต่างประเทศบอกว่า
ตัวคงจะไม่ถึงขั้นสงครามโลกอย่างที่หลายคนกลัว
แต่ ว่า อ่าแต่ว่าจะต้องระวังคือคนที่ที่เป็นประชาชนเนี่ยก็จะกลายเป็น แต่ ฮึ่มมาก เลยนะ เหยื่อ
แล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะโจมตีอะไรที่ไหนไง
ตามที่เขาพูดเนี่ยเราคือถึงจะขู่ก็น่ากลัว ต่อให้ขู่อะ
ถ้าถ้าทำจริงล่ะหมายถึงว่าอะไรที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐก็ต้องโดนอย่างนี้
แล้วก็สหรัฐเองก็บอกว่าจะโจมตีทางอีหลานเนี่ย

นี่เราน่านฟ้าอีหลานก็ยังใช้ข้ามไปยุโรปอยู่ใช่ไหม

เขาบอกหน้าที่ของประชาชนเวลามีสงครามคือ

เป็นสิเป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อันนี้ดีกว่านี่ พักกลับเข้าบ้านอีกแล้วนะ อะไร

เขาบอกว่าผู้ว่าพังงาค่ะเพิ่มเงินนำจับหนึ่งแสนบาทนะคนที่ขโมยเต่ามาเฟือง
โอ้โหเอาไปทั้งรังเลย ไข่เต่าไข่เต่ามะเฟืองนะคะใช่
เขาบอก กรณีคนร้ายนะคะขี่จักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ เราไปกินเหรอวะ
เนี่ยนะคะเข้าไปขโมยไข่เต่ามะเฟืองบริเวณเขาหน้ายักษ์นะคะ
อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเมื่อคืน วันที่สามมกรานะ ค่ะ
ก่อนที่ต่อมาเนี่ยนะคะพวกกลุ่มกองทุนอนุรักษ์เต่าทะเลเนี่ย
ร่วมกับอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
แล้วก็ผู้นำท้องที่นะคะก็ตั้งเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทก่อนนะ
ให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแสเพื่อนำไปสู่กระบวนการจับกลุ่ม
ในการก่อเหตุครั้งนี้นะเอาไปทั้งรังเลยใช่ไหมพี่
อืมนะคะ ใช่ ร้อยก็ไม่รู้
แล้วก็นอกจากนี้นะคะล่าสุดเนี่ยนายธัญญาเนติธรรมนะคะ
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย
ก็ได้สั่งการให้เพิ่มความเข้มงวดในการเข้าออกให้เป็นเวลานะ
โดยห้ามนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนเนี่ยเข้าไปหลังสี่โมงเย็น
จนถึงเช้าเลยปิดเลยนะคะ
และก็ลาดตะเวนบริเวณชายหาดให้มากขึ้น
พร้อมกับกำชับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
เร่งหาหลักฐานและข้อมูลรายละเอียด
ทั้งเป็นบริเวณที่เกิดเหตุบุคคลที่น่าสงสัยนะคะ

แล้วก็เร่งสืบหาตัวคนร้าย กลุ่มนี้มาลงโทษด้วยอืม

ไม่ได้เห็นแต่รอยล้อมอเตอร์ไซค์อะคุณ
แล้วก็พันตำรวจเอกวิรยุทธ์นะคะสิทธิรัตนกุลเนี่ย
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะคะ
ก็เปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุก็ได้เรียกชุดสืบสวนนะ
ชุดป้องกันการปราบปรามมานั่งพูดคุยกัน
แล้วก็รวมประเด็นต่างที่เกิดขึ้น
พบจุดเกิดเหตุในพื้นที่ที่เปลี่ยว
ห่างไกลจากชุมชนกว่า สิบ กิโลเมตรนะ
ประกอบกับเป็นจุดที่เข้มงวดในการเข้าออก
เข้มงวดขนาดนี้ยังเอาไปได้เนาะ เออไม่
เขาไม่ได้เดินยามแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่าง

มันเป็นข่าวอย่างนี้ผัดไทยคือเขาก็มีคนถ่ายรูปได้
เพราะตรงนี้เป็นที่ที่เต่ามะเฟืองขึ้นมาบ้างนะฮะ
เพราะมันเป็นที่ที่ไม่ใช่คนมาเที่ยว
ก็กล้องถ่ายแล้วก็เห็นแม่เต่าเนี่ยเดินลงเดินลงทะเลไปหลังจากวาง
เหมือนเขาจะขุดแล้วก็วางแล้วก็กบก็เป็นร้อยร้อยใบ

การที่ลงโซเชียลก็เกิดเรื่อง
เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่ามีเบาะแสนะก็แจ้งมาที่ ก็ไม่

คือเออ คืออย่างนี้ เขาเขาดีใจที่ที่เขาลงเนี่ย
เขาดีใจที่เต่ามะเฟืองมันกลับมาแสดงว่า สิ่งแวดล้อมมันดี อ่า

เดี๋ยวพวกนี้เขาก็จะโตแล้วก็เดินลงน้ำไปเอง

นี่ไอ้คนที่มาเอาไปเนี่ยสิมันต้องการอะไร
ไข่เป็ดไข่ไก่บางคนชอบกินไข่เต่าอะ
เอ้ยมันมันเขาบอก แต่คือเอาไปนี่เขาก็ฟักไม่ได้นะถูกไหม

เราก็ไม่รู้เหมือนพวกกินไอ้จูวัวจูเอ้ยไม่ใช่จู จูจูเสืออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ
เขาบอกว่าพลังก็คือโปรตีนมันสูงอะค่ะ

กินไข่นกกระทาก็สูงเท่ากินไข่ไก่

อ๋ออันนี้มันตื่นเต้นดีเหมือนของร้อนบ้า
ไปกรณีของคู่รักรัสเซียนะครับ
เผย สาเหตุบอกว่าหลังจากที่เขาถูก กดดัน ทำไมอะ

ของนักท่องเที่ยวชายหญิงคู่หนึ่งพลอดรักกัน

โดยพันธุ์ตำรวจเอกสิทธิเมฆวรินะครับได้มีการเปิดเผยว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวทราบเหตุได้มีการนำกำลังลงพื้นที่หาเบาะแสผู้กระทำผิดทั้งสองรายครับก่อนจะพบว่าเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งก็เลยไปเชิญตัวมาสอบสวนซึ่งจากการสอบสวนนักท่องเที่ยวท่องสองรายให้การรับส
รู้สึกมีอารมณ์ทางเพศครับ ด้วยความมึนเมาจึงขาดสติเลยเถิดจนถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์กันก่อน ปัดค่ะ
จะมีพลเมืองดีมาพบแล้วก็ถ่ายวีดีโอส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น
ติดตามจับกลุ่มดำเนินคดีดังกล่าว
อย่างไรก็ตามนะครับการกระทำดังกล่าวนั้น
เป็นการทำลายภาพลักษณ์เมืองแห่งการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
ทางที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับจึงต้องลงพื้นที่หาเบาะแส
จนกระทั่งนำไปสู่การจับกลุ่ม
ก่อนจะส่งพนักงานสอบสวนนะครับดำเนินคดีขั้นสูงสุด
โดยปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
นักท่องเที่ยวทั้งสองคนก็ ยอมให้ปรับ
เรียบร้อยนะฮะสูงสุดนะฮะ
พัน บาท สบายไปปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
ฟังไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะ ไม่ผิดไม่ผิด

แต่คนเดินอยู่ข้างเขาก็ไม่แคร์เวิลเลยเหรอคะ เขาเมาไงอยู่

อ๋อจริงดิ แล้วคุณเป็นคนไม่ดื่มเหรอ? จริง

กระท่อมเนี่ย กระชายไม่กระชาย
กระชายเป็นพืช เป็นราก

อีกเรื่องหนึ่งค่ะพาท่านผู้ชมเข้าป่าบ้างนะ
มาดูภาพนาทีชีวิตกระทิงถูกเสือโค้งล่าเป็นอาหารที่อุทยานแม่วง
ทีแรกเขาเห็นซากกระทิงเนี่ย

พี่เสือดีไม่ แดกคน ตัวเป็น เล่งเลย

ไม่นี่กล้องที่เขาจะติดไว้ทั่ว

บางทีนางเดินผ่านตัวลายแบบว่าเอาสีข้างมาถู

สัตว์พวกนี้มันมองเห็นนะอ่า
มันเห็นมันสบตากับกล้องหมีเหมือ

เขาว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ได้โพสต์ภาพแล้วก็มีข้อความระบุว่า
กระทิงเพศเมียนะคะที่นอนตาปลือตายไปแล้วเนี่ยนะคะ

ถูกฆ่าตายในป่าอุทยานแห่งชาติแม่วงตรงจุดใกล้กับร่องน้ำทางเดินขึ้นมอมะค่า
ไปแคมป์แม่กะสาเขตรอยต่อของอำเภอแม่วงนครสวรรค์และอำเภอคลองจานจังหวัดกำแพงเพชร
โดยพบซากกระทิงดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนจิงเกอร์เบลเนี่ยแหละค่ะ
นายกิติพัฒน์ธาราพิบาลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชรนครสวรรค์นะฮะ
ก็บอกว่าจากการพบซากกระทิงแพะกระทิงเพศเมียตัวเต็มวัยนอนตายในอุทยานแห่งชาติแม่วงเนี้ย
ตรวจสอบแล้วเป็นการถูกล่าโดยเสือโครง ไม่ได้เป็นฝีมือคนหรือว่านายพรานแต่อย่างใด
เนื่องจากหลังตรวจสอบเนี่ยก็ได้มีการหาหลักฐานพบรอยอุ้งเท้าเสือในบริเวณที่พบซากกระทิง
นางก็ฉลองดินเนอร์ของนางไปไงใช่ไหม
เขาบอกว่ามีการนำกล้องดักแอบถ่ายติดตั้งรอบบริเวณนี้อยู่แล้ว
กระทั่งกล้องจับภาพได้ว่าเมื่อกลางดึกนั้นน่ะเสือโครงเพศผู้นะคะโตเต็มวัย
ทีมวิจัยพบครั้งแรกภายในเขตนี้แหละภายในเขตห้วยขาแข้งก็เป็นรอยต่อกัน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นางเดินกลับมา กินกระทิงที่มันเคยล่าไว้ครั้งหนึ่งแล้วแหละ อืม
ในการใช้เป็นพื้นที่รองรับการกระจายตัวของเสือโครง
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง

จึงเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมอย่างยิ่งในการอนุรักษ์สัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างเสือโคร่ง
ให้อยู่กับเราตลอดไป

เขาเจอกันที่ฝั่งตะวันออก

แสดงว่าการที่เรารักษาพันธุ์มันได้ผลแล้ว
ทีมงานวิจัยของกรมอุทยานก็บอกว่าจะหารือวางแผนจับเสือโคร่งตัวนี้ใส่ปลอกติดวิทยุประจำตัว
เพื่อเก็บข้อมูลระยะยาวว่าเขาอยู่ยังไงในผืนป่าระดับนี้
เพื่อใช้ในการประกอบการวางแผนเพื่ออนุรักษ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพตามหลักวิชาการต่อไป

เออเพราะว่าอวัยวะบางส่วนของน้องเนี่ย
คือจริงนะไอ้คนที่บอกว่าต้องกินจูสิงโตแล้วก็จะแบบว่าทำให้ปึงปังเนี่ย
สิงโตเนี่ยมันใช้เวลาในการสืบพันธุ์นะคะสามวินาทีค่ะอย่าไปกินนะคะ
เสือสิงโตมันไม่ใช้เวลานานเลยถ้าคุณกินนะมันจะแบบไม่ได้ช่วยในเรื่องนั้น

เยอะมากเลยอะ เนื้อจระเข้ใช่เพราะเขาเป็นเขาเลี้ยงไงแล้ว ตอนนี้อ่าตอนนี้เนื้อไอ้หนังมันตัวราคาตกเขาก็เลย เออผมก็ไม่กิน ไปถึงอะไรกิน เลี้ยงมากิน

ไม่ไม่ม้าบอกว่าหนังจราเข้ไม่ค่อยฮิตแล้ว

เบื่องั้นไปใช้หนังอื่นมั้งเธอคนเรา
ไม่ยังไม่ตกแต่ว่าถ้าท่าที่ในการ
จ้า จ้าเห็นเห็นจ้า ไอ้น้องมันบอก
เข้าค่ะ จ้า ไม่เห็นเห็นรูปพอดีว่าเขาวางวางน้องโนล่าไว้บนโซฟาไง ไม่ต้องตอบ

ชาวเน็ตนี่ดีนะไม่ต้องบ่งสัญชาติ
นั่นแหละก็เห็นก็เลยกลัวว่าน้องเนี่ยจะหล่นลงมาได้
แต่จากที่มองโซฟาแล้วก็ไม่ได้สูงมาก
แต่หลายคนก็บอกว่าความสูงแค่นี้ก็อันตรายได้
เดี๋ยวแบบว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ว่าอย่างนั้นน่ะ แต่ว่า เขาบอกว่า เอ่อด้วยความน่ารักของน้องโนล่านะคะ ก็คนก็เห็นกันว่าคุณพ่อ คนไหน เธอสิเมื่อกี้เธอบอกอันตรายได้ โอ้โหหน้าคมขนาดนั้น
แม่มือใหม่ทั้งเจนนี่แล้วก็น้องมิกกี้เนี่ยกำลังดูแลน้องแล้วน้องก็กำลังอยู่ในวัยน่ารักซึ่งตอนนี้
ลูกสาวสุดที่รักก็กลายเป็นขวัญใจของแฟนไปแล้ว
ล่าสุดนะคะหนุ่มนิกกี้ก็ออกมา
ยโมเมนต์คุณพ่อมือใหม่นะคะมารับหน้าที่กล่อมน้องเองนะคะช่วงนอนช่วง
ตามไปด้วย เห็นแล้วเป็นอย่างนี้ก็น่ารักดีแต่ว่า งานนี้เนี่ยเกิดดราม่าขึ้น เพราะว่าแฟนคลับคอมเมนต์ว่าโซฟาแคบไปหน่อยนะคะ กลัวน้องตกลงมาค่ะ แล้ว แล้วเวลาพาน้องนอนเนี่ยนี่คุณแม่แอบถ่ายสิ ไม่ไม่ไม่ น่ากลัวขนาดนั้น
ก็ห่วงค่ะว่าถ้าเกิดว่าดิ้นตกพัดตกลงมาเนี่ยก็จะเป็นอันตราย
โซฟาเนี่ยนะมันนุ่มเกินไปมันจะอันตราย
ถ้าเกิดว่าที่นอนนุ่มไปเนี่ยเด็กเขาน่าจะฝัง

แล้วก็จมูกน้องเนี่ยเล็กบางทีก็มีปัญหาเรื่องการหายใจ

แต่หมายถึงว่าจะหายใจเอาใยอะเขาเรียกใยใยของที่นอนนะคะเข้าไป

แต่ในกรณีที่ที่นอนเกิดไม่ได้สะอาดพอ
ก็อาจจะมีไรฝุ่นหรืออะไรอย่างนี้

ไม่อยากให้ที่นอนเนี่ยนิ่มเกินไป

ทั้งนี้นะคะหนุ่มมิกกี้ก็เข้ามา ตอบคอมเมนต์ว่า

เวลาน้องนอนเนี่ยก็จะมีคุณแม่หรือผมเนี่ยเฝ้าตลอดครับ

ริมนอกตลอด ใช่
คอยดูไม่ให้มีอะไรมาปิดจมูก
คือเฝ้ากันนั่นแหละ

ไม่ก็ไม่ได้หลับจริงหมายถึงพ่อพ่อพ่อ คงหลับแล้ว
ชาวเน็ต เอาน่ะมีรูปออกมามันก็ต้องมีความรู้สึกกลับไปในรูป เออใช่เพราะการโพสต์เป็นโซเชียล

อาการหลับไม่ตื่นในเด็กทารกเมืองไทยเรียกว่าโรคไหลตายในทารก
ค่าชีวิตโอ้โหน้องไม่ขั้นนั้นมั้ง
ฆ่าชีวิต เด็ก กว่า สามพัน คนต่อปีทำไมอะถึง ขั้นนั้นอะ
มักจะเป็นเด็กสุขภาพแข็งแรงพ่อแม่เอาลูกเข้านอน
เรื่องเลวร้ายนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนและทุกเวลา
หัวใจวายเหรอ?
ด็กเล็กที่เออก็บอกไม่ตื่น

ไปที่คุณพีชทองเจือนะครับ
แกออกมาเล่าประสบการณ์ถ่ายรูปติด

นี่คุณพีชทองเจือเห็นไหมล่ะหาก
ถึงเรื่องราวสิ่งมีชีวิตนอกโลก

ก็อาจจะฟังดูไกลตัวสำหรับหลายคน

ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่เจ้าตัวนั้นชื่นชอบ

คุณพีชได้เปิดเผยนะครับว่าเรื่องมนุษย์ต่างดาวนั้น
เป็นเรื่องที่ชอบแล้วก็สนใจ

ศึกษากับมันมานานพอสมควร

ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับจะถ่ายรูปได้
ถ่ายที่เมืองไทยนี่แหละ

ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นจากความบังเอิญ

ก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
ที่ผมบังเอิญถ่ายติดมาในรูป

อย่างเช่นทรงซิก้า นี่ นี่เหรอ

อีกสารพัดรูปแบบเพียงแต่ว่าตอนนี้

ก็เลยมีคนที่เขายังไม่เชื่อ

เชื่อว่าถ้าหากสักวันหนึ่ง

ถ้าพี่ม้าอยู่นะเป็นเรื่องอีกยาวเลย
กลัวเหมือนกัน นี่ เอ้ย

อันนี้คุณจินตนาการของเรา

ทำไมไปว่าแม่อย่างนั้น

วัดอะไรนะดอยอะไรเขานะดอย

เขาไปสาราอโยธยาก็เข้าไปเม้นว่า สาราไหน
เขาไปศาลาอยุธยาเก๋ไก่จะตายเป็นแบบฝาผนังอิฐ
สาระเขาแอด เขาเช็คอินสาระอยู่ไหน
ก็เห็นเขียนว่าสาราเขียนว่าอยู่
ผมก็ไม่รู้ผมก็ถามสาราไหน
ผมจะได้ส่งให้ถูก

เนี่ยเราพูดถึงเขาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว

นี่แฟนคลับเรามาเยอะนะเนี่ยยังไม่ไปไหน

ไม่เรารู้สึกว่าข่าวนี้มันไม่แล้วไม่สิ้นเนอะ

การเปิดแชทฉะอีฟนะคะ
หลังแฉเรื่องบนเตียงเสกกับแซนวิช
คือครอบครัวนี้ก็วุ่นอยู่อย่างนี้นะคะล่าสุดนะคะ
การวิภากรก็ออกมาโพสต์ภาพนะหน้าจอโทรศัพท์ของเธอนะคะ
เห็นข้อความของอีฟน้องอีฟนะคะ
อดีตภรรยาคนหนึ่งของคุณเสกเนี่ยนะคะ
ก็มาเตือนน้องอีฟน้องอีฟอะค่ะ

ไม่รู้มันอะสักอิฟมาพักเตือ ในเครื่องของ ฝ่ายชายนะคะ ไม่รู้เยอะ
ด้วยความเป็นห่วงว่า เรื่องมันบานปลายเลยเถิด ว่า
เกินไปถึงไหนแล้วรู้บ้างไหม
โดยการได้ระบุแคปชั่นร่ายยาวถึงอีฟว่า
และจะยุ่งทำไมกลัวตกกระแสว่างั้นเออคู่มั่น

เขาไม่เอาละอย่าทำเป็นห่วงนะ
แกมันแค่อดีตคู่ขา
โอ้ทะเลาะกันเนอะหวังดีประสงค์ร้าย
ทำเป็นเตือนคล้ายห่วงแต่จริงแล้วตอกย้ำซ้ำเติม
ว่าอย่างนี้นะคะเออเออล่าสุด

ตั้งแต่ยังไม่เลิกเนี่ยนะคะจะฟ้องนู่นฟ้องนี่เลิกแล้ว
ก็ยังจะมาทำเป็น ว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้อีกนะ
เอาตัวเองให้รอดก่อนก็คือคุณการอะ
เสียงเธอ เสียงเธอเหนื่อยมาก ไม่อยากอ่าน

ก็คือคุณการก็ว่าน้องเลยแหละค่ะว่าว่าแบบว่า
เอาตัวเองให้รอดก่อนมาว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วสุดท้ายเหมือนเขาแก้ปัญหาเป็นวงกลมนะบ้าน เนี้ย ว่า

เปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ที่ประสานงากันไปเรื่อย

ตัดเงินผ่านบัญชีแล้วส่งมาในวัด
แล้วพระก็รับประเคนจากคนมาส่งพร้อม
โทรมารับพรผ่านวีดีโอคอร์
เขาบอกว่าโลกเนี่ยมันหมุนไวใจหมุนทำ
ฉันไม่นึกว่ามันจะเกิดขึ้นได้
คือเป็นเหมือนลาลามูฟหรืออะไรที่ส่ง
เออเออ ตัดบัญชี ของวาง ปุ๊บถังอยู่ตรง นั้น
ตัดเงินผ่านบัญชีนะฮะไปส่งในวัด
แล้วพระเนี่ยก็รับประเคนจากคนที่มาส่ง
แล้วก็วีดีโอคอลส่วนคนที่ส่งก็รับพรจากวีดีโอคอล
ก็สวดสวดเหมือนสวดสังฆทาน
ท่านแฮชแท็กนะโลกหมุนไวใจหมุนธรรม
ท่านแฮชแท็กด้วยนะ อ่า แฮชแท็กพระ

นี่ท่านก็แบบ สุดจริง เออ เออคือคือ
คือต้องเปิดบัญชีเอาไว้รับ รับบุญจากโยมที่มาทำบุญ

สวดก็เปิดวิดีโอคอลแล้วก็เห็นหน้าพระด้วยแล้วก็เห็นเราด้วยอย่างนี้หรอ
มันก็เหมือนกับก่อนนั้นนี่ก็มีการรักษา
แบบผ่านทางวีดีโอคอลเห็นไหม
ปล่อยพลังผ่านวีดีโอคอลไปให้รักษาให้คุณหายอะไรอย่างเงี้ย

ดูทางวีดีโอคอลขออนุญาตหยิบไพ่ให้

เอาส่งส่ง ส่จิตมา คือคุยกันอย่างเงี้ย
แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเป็นคนหยิบไพ่ให้
เป็นจิตแทนนะเขาหยิบป้ายเปิดให้ อืม

พี่จะเป็นแบบเมื่อก่อนได้ไงเอาแก้วสองอันมา

เดี๋ยวนี้เป็นโทรศัพท์คุยกันแล้ว เดี๋ยวนี้ก็แบบนี่ไง
แต่ทุกอย่างคือต้องใช้เงินหมดนะ

นี้ด้วยได้มาเนี่ยต้องหาเงินเพิ่มขึ้นนะ

ช่วงหน้าจ๊ะอาสยามร้องเพลงกลางสายฝนทำไม

นำสามเรื่องนะพี่ยังดูไม่ทันอยู่เนี่ย

กำลังคุยเรื่องของ การแนะนำภาพยนตร์

ไปเรื่องของคุณจ๊ะอาสยามนะครับ
ไปร้องเพลงกลางสายฝน
แฟนคลับนี่ยกนิ้วให้ในความ ทุ่มเทของแกนะฮะอืม

สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะอาสยาม

ไปขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงที่จังหวัดชุมพร
แต่ต้องเจอกับฝนตกกระหน่ำที่งานนะครับ
แต่เจ้าตัวก็ไม่หยุดให้ความบันเทิง
ไมค์ร้องเพลงกลางสายฝน
โดยไม่ไม่ได้กลัวเลยว่าไฟนั้นมันจะช็อตหรือเปล่า
โดยจ๊ะนะครับได้โพสต์รูปของตัวเอง
แล้วก็ข้อความลงทั้งในไอจีแล้วก็เฟซบุ๊คส่วนตัวชื่อว่า

ระบุว่าเขาหาเรามาแล้ว

เขาไว้ใจเราเขาอยากดูเรา
ไม่ว่าฝนจะตกหรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันร้ายแรงเกินไป
จ๊ะก็สู้เพื่อทุกคน

ซึ่งงานนี้แฟนเพลงต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันมากมายนะครับ
รวมถึงเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของสาวจ๊ะคนนี้ด้วย

สาวจ๊ะนะครับก็ได้โพสต์ให้แฟนนั้นหายห่วง

แต่ก็แอบมีความฮานะครับโดยเธอบอกว่าเกือบตาย

ฉันไม่เห็นคนดูเลยอะเหลือแต่เก้าอี้นั่นน่ะ
เนี่ยครับคือเอาถุงคลุม เนี่ยนะฮะ ไปอยู่ในเต็นท์
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่งความเป็นห่วงความปลอดภัย

คนดูไม่ได้เงินยังยืนตาก ฝนดูได้ อ๋อมี

และทำไมเราจะร้องเพลงตากฝนไม่ได้
เกิดมากับดินก็ควรอยู่ให้ติดดิน
แล้วก็โพสต์ภาพคู่หวานใจแจ็คธนพลนะครับ
ในคอมเมนต์ใต้โพสต์ตัวเองในเฟซบุ๊ก

นี่ เห็นไหมล่ะ ไม่ต้องห่วง
เขามีคนดูแล รักกันเหลือเกิน
งานนี้พี่ผัดได้ขับรถผ่านด้วยนะ

ใช่ฝนนึกจะตกก็ตกเลยนะ

พี่ผัดไปงานแต่งงานลูกสาวลูกสาว

ไปหาอะไรกินไงก็ขับผ่านไม่มีอะไรสักพักฝนก็เทลงมาแบบ

ก็ประมาณเกือบยี่สิบนาทีมั้งแต่คนอะเรา
ตอนแรกเรายังว่าอุ้ยแล้วคนทำยังไงคนก็ไปอยู่ในเต็นท์เต็นท์มีตรงไหน
เขาก็เข้าไปอัดกันอยู่ในเต็นต์แล้วก็ดูต่อ
คนก็ไม่หนีไปไหนเ สียง ไฟไฟแบบ ก็คือ เต็ม หมด เลยใช่ สนุกเอา แล้วเอา แล้ว แล้ว เอ อเออ ก็ยังเต็มนะ ไฟเต็มมากเออ ดีดีอะอ่าอ่าอ่า คุณม้าส่งไลน์เข้า มาหาผมทันทีเลยนะครับ คุณ ม้าออนนภานะครับ เขาบอกสาราอะไรเปรต อ่าแล้วบอกว่าผมว่าผมเร็วด้วยนะ เรื่องศาลา เหรอคะ ส่งมาว่าเออ
ผมส่งหัวเราะไปนางหันหน้าควับอย่างนี้นะมานี่
ส่งตัวอีโมอีโมอีโมของนางโบราณมาก ใช่ คุณม้าควรจะต้องซื้อ
สติ๊กเกอร์ใช้บ้างนะครับ เออนี่นะนางก็ส่งมาแบบนี้นะฮะ ส่งให้เหอะส่งให้
ที่ติดมากับไลน์ คุณหาซื้อบ้างนะ นี่ตัวอยู่ไหนเนี่ย
เกาหลี เกาหลีใช่ไหม ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย คือส่งมาเนี่ยไม่มีอะไร
ด่าผมคำว่าไอ้เปรตคำเดียว ทุกครั้งเลย เออ เขาต้องตอบโต้
คือคำอื่น ไม่มี ด่า คำอื่นไม่ได้เหรอ เขารู้ได้ไงเขาดูรายการ เราเหรอ
เขาดูรายการเราอยู่เหรอ คำอื่นไม่ได้มันตึงปาก โต้งชัชวินไปบอกไง
คือเปรตเนี่ยมันออกปากง่ายสุดไงคำอื่นมันตึงมันตึงพูดไม่ออก
อีบ้าไม่ได้ อีโอ้ยอย่างเงี้ยเจ็บ

ฝนตกชุมพรนี่เดินเดินแถวชุมพร
อันนั้นไม่ห่วงพี่ม้าอยู่เกาหลีอะ

หน้าตึง น่าอิจฉาเนอะ เขาไม่ได้เขาพาลูกค้าไปเขาไม่ได้ไปพักหรอก

อยู่ดีก็ไม่ยุ่ง

เอาคุณบุ๋มปนัดดา อะไรนะ บุ๋มปนัดดา บุ๋มบุ๋มปนัดดาบอกว่าเดี๋ยวมาด่าฉันด้วย

ใช่ ชอบว่าแม่
ใช่ไหมพอของแบรนด์เนมปุ๊บยังไงนะ

ก็อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้
ข่าวต่อไปเป็นสินค้าแบรนด์เนม

รองเท้า นี่ฉันก็มีรองเท้านี่ฉันก็มีรู้จริง
รุ่นนี้ฉันก็มีของฉันสีนั้นสีนี้
พอคุยข่าวพวกปากท้องชาวบ้านชาวช่องอะไรไง
เออ นั่น
เอาอีกแล้ว พวกแกมันเข้าคู่กันเด้
ฟังข่าวน้องบุ๋มนิดนึง น้องบุ๋มนิดนึงอ่า โอเค
บุ๋มประนัดดานะคะเขาบอกว่ากำลังคุยกับหนุ่มในวงการ
แอบใบ้นิดๆนะ ช่วง นี้ก็เหมือนกับหัวใจของน้อง ว่า

สำหรับพิธีกรคนเก่งคุณบุ๋มปนัดดานะ
ที่เจ้าตัวได้แย้มผ่านรายการ ทาง รายการหลังถูกรายการอะไรวะ
สองพิธีกรอย่างแพทย์นับประพานะ
แล้วก็เต็นท์วสินเนี่ยถามเรื่องหัวใจ
บุ๋มปนัดดายอมรับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังคุยคุยอยู่กับหนุ่มคนนึง

เพราะอยากให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนพูดเล่นอลองไม่รีหรอกค่ะ

เขาเรียกว่า ค่อย แย้มเผยออกมาทีละนิดนะคะ เปิดเผย
อยากรู้เนอะ อยาก บุ๋มน่ารักเซ็กซี่ใครอะ อยากสิ จริงเหรอ อยากรู้อะ โทรสิ แต่ว่าอายุมากกว่านะ อายุมากกว่า เดี๋ยวโทรถามนางดีกว่า
เออโทรเลยโทรเลย เขาจะบอกนะ เขาบอกเธออยู่แล้วล่ะ
เขาไม่บอกหรอกเขารู้เดี๋ยวบอกเขามาบอกในรายการ
ใช่สินั่นคือหน้าที่ของเรา

เมื่อก่อนผมกรี๊ดกราดเธอมากนะสมัยก่อนอะ

เออโอ้โหตอนสมัยก่อนนี่กรี๊ดเลย
แต่เขาเมื่อก่อนเขาแบบน่ารักเซ็กซี่หน้า เหมือนเด็กญี่ปุ่น
เฮ้ยแต่เขามี เขามีไอ้นี่นะมีเขาเรียกมีมอตโต้ไงมีแบบว่าที่ดีอะ ชอบการหาคำ
เขาบอกว่าเขาจะเตรียมทุกอย่างไว้หมดเลยคติประจำใจ
เช่นถ้ายังไม่สวยจะทำให้สวยรอถ้าการศึกษายังไม่ดีจะทำให้ดีรอ
ทั้งที่ยังไม่มีเรื่องอะไรก็จะทำทุกอย่างรอพอเวลามาถึงเขาพร้อมแล้ว
เขาบอกอย่างเงี้ยเขาเตรียมเหมือนเตรียมสแตนบายทุกอย่างคุณสมบัติรอไว้หมดเลย
ถ้ายังไม่สวยก็จะทำจะรอจนกว่าจะสวย
ก็คือแก้ไขปรับปรุง ประกวดก็ได้
แก้ไขปรับปรุง เอาให้ได้ ยังเรียนไม่จบปริญญาเอกก็
เมื่อก่อนนางเป็นอาจารย์นะ เป็นอาจารย์เป็นครูอะเป็นอาจารย์ เป็นใช่ เป็นด็อกเตอร์

ก่อนเป็นครูเนี่ยก่อนเป็นนางงามก่อนเป็นครู

ใช่ค่ะสบู่จุดนะคะ

ใช่อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีพวกเราชอบเอามาพูดกัน

นี่เธอพี่นางสิริพรเขา ถูก ลอตเตอรี่ทุกอ้าว ทำไม

เป็นเจ้าแม่สายบุญมหาโชคต้องยกให้คุณนางสิริพรนะคะ

ยืนหนึ่งเรื่องถูกรางวัลต่อเนื่องทุกงวดมาหลายปี
กลายเป็นต้นตำรับความปัง
คือแต่ว่าทุกครั้งนะทำบุญทุกเดือนนะทำบุญตลอดเวลา
ทำบุญหนักสร้างวัดสร้างโบสถ์เดินสายทอดพระป่าทอดกฐิน
แต่ละปีเนี่ยนับไม่ถ้วนครั้งนะคะไม่ได้ว่าทำปีละครั้งนะคะ
สิ่งหนึ่งที่คุณสิริพรต้องทำทุกปีคือมาเข้าพิธีสวดสะดอก
เคราะห์เสริมดวงชะตาที่วัดแม่ย่าซอมจังหวัดสาแก้ว
โดยมีพระอาจารย์นำชัยโชโชติละโต เจ้าอาวาสวัดแม่ย่าซอมเป็นผู้ทำพิธีให้
เอาคราวนี้แน่นแน่ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาสิริพรก็เดินทางมาที่วัดเนี้ย
เพื่อร่วมพิธีดังกล่าวโดยมีการวาดหุ่นตัดเล็บตัดผม
ใส่ยังหุ่นแล้วนำมาเข้าพิธีก็คือสะดอกเคราะห์นั่นเอง
พร้อมกับจุดเทียนชัยประจำตัวจากนั้นพระอาจารย์นำชัย
ก็จะสวดมนต์สะดอกเคาะให้นะฮะพิธีการดังกล่าวเนี่ย
สวดยาวนานสวดข้ามคืนเลย นอกจากนั้นยังถวายเสียง
เปิดฟรีคอนเสิร์ตนี่ถวายเสียงนะ
ไม่ได้ทำบุญอย่างเดียวมันถวายเสียงด้วย

ยังมีงานแสดงไม่ขาดสายต่อเนื่องเลย
ได้เชื่อว่าเป็นเจ้าแม่วงการลูกทุ่งหมอลำ

เหมือนกับก็เลขก็จะขึ้นไปแต่คุณสิริพรเขาได้ทุกงวดเลย
ต้องไปแอบดูต้องไปดูซิซื้ออะไรอย่างนี้
ใช่ป่ะคนจะถูกมันก็ถูกไม่ต้องคิดมากหรอก
รู้แต่ปีนี้ราศีธนูต้องได้หมอช้างบอก
อีกคนแล้วกันเออใช่ราศีธนูใช่ไหม
หนูเหมือนกันเหรอ อ้าว ไม่

อ้าวหมดเวลาสุดท้ายเปิดโชว์รูปบิ๊กทองภูมิหน่อย
ทองภูมินะคะเขาบอกว่าเขาโสดสนิทสิบปี

ไหนรูปนี้โชว์ทำไม นี่ไง เอาเห็นก็บอกมีอีกรูปหนึ่ง
ที่เขาวิ่งอยู่ในแม่น้ำในทะเลอะ

รูปนี้ไม่ดูปะโถ เขาเป็นประเด็นข่าวรูปนั้นอยู่
โถรูปนี้โถหาย

แล้วคนก็ฮือฮาก ระเพื่อมกระเพื่อม
บอกมีน้องของบิ๊กวิ่งขึ้นมาด้วย

ตีคู่มาเลยพี่ชายกับน้องชายวิ่งในทะเล
ใครนำ เขาบอกว่าน้องชายวิ่งนำมาหน่อย
เข้าเส้นชัยก่อน เออเข้าเส้นชัยก่อน
ตัดสินด้วยรูปชาย ไปหามาเดี๋ยวนี้ทีมงาน
ทำอย่าง นี้ไม่ ถูก อ๋อ เออแล้วดู ทีมงานไปเอารูป นี้มา

คนแก่อย่างเราดูแล้วยังอะไร

ก็เขาโสดนะคะเพราะว่าติดแค่นั้นแหละ
หมดเวลาแล้วไปก่อนนะครับพรุ่งนี้
มดดำ มดดำมา สวัสดีครับ จ้ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ